มาดูหมาบ้านหนึ่ง
แต่ว่าไปถ่ายอยู่ที่หน้าบ้านนึง
แล้วหมาเนี่ยเวลาที่มันถ่ายที่ไหนเนี่ยมันจะรักษาพื้นที่
มันก็จะไปถ่ายที่เดิมที่เดิมที่เดิมนั่นแหละ

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมฮะ
บันทึกพฤติกรรม นะฮะของเจ้าหนี้ไว้ได้
มันเดินดมพื้นวนไปเวียนมาดมพื้นวนไปเวียนมา

นี่คือผู้ก่อเหตุกำลังดมสถานที่เดิมของมันอยู่

สบายท้องเสร็จปั๊บแล้วมันก็ไป
เจ้าของบ้านหลังนี้เอาคลิปนี้มาโพสต์
ระบุว่าปัญหาโลกแตกหมาถ่ายหน้าบ้าน
เพื่อนบ้านแบบนี้จะบ้าตายเราควรทำไงดี

คือมันมักจะขี้ที่เดิมใช่ไหม

เจ้าของบ้านพยายามแก้ปัญหานะครับ

เอาน้ำส้มสายชูไปลาดหน้าบ้านก่อน
เอาพริกไทยไปโรยเอาไว้ก่อน
แต่ถ้าวันไหนไม่ลาดนี่นี่พี่เขามาแล้ว
นะครับน้ำส้มสายชูผสมน้ำลาดลาดลาดลาดลาดลาดลาดลาดลาด

แต่มันก็วิ่งจู๊ดกลับมาอีก

พี่พี่ลองเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาดิ
นี่วิธีใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเอาพี่เขาทำไหมทำแล้วเป็นยังไงลองดูฮะ
นี้หนึ่งก้อนนะ สำหรับให้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มราดผมก็ใช้อยู่นะครับนี่ครับ

แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันอันนี้ซื้อมา
ร้านทุกอย่างยี่สิบครับห่อละสิบบาท
นะครับไปดูผลงานกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง

มีตรงนี้หนึ่งก้อนนะครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรไม่ใช่หน้าบ้านผม

เหมือนหมาเขาโดนฝึกมาครับเฮ้ยขี้เลย
ตัวเองขี้เลยไม่ใช่หน้าบ้านเราเราขี้ได้ตามสบายนี่ครับ

เหมือนหมาคงได้รับการฝึกมาแหละว่าขี้เลย

คุณผู้ชมถ้ามีวิธี
จะป้องกันไม่ให้หมามาขี้หน้าบ้านของเรา

น้ำส้มสายชูพริกไทย
แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม ปรับผ้านุ่ม
โอ้โหไม่ได้ผลเลยครับ
เจ้าของบ้านสู้ชีวิตมากแต่โดนหมาสู้กลับฮะ
คราวนี้ลงทุนติดป้ายเลยว่ะติดป้ายเลย
ผมขออนุญาตอ่านนะเมื่อกี้ผมพยายามใช้คำว่าถ่าย
แทนคำว่าขี้นะแต่อันนี้ต้องอ่านตามข้อที่จริง
ห้ามปล่อยหมามาขี้หน้าบ้านเด็ดขาด
หมาแล้วหัดมีความรับผิดชอบด้วย
ไม่ใช่ปล่อยหมามาขี้หน้าบ้าน
คือก็คงหวังจะสื่อสารไปยังบ้านเจ้าของหมาแหละ
เพียงแต่ว่ามันต้องแก้ที่เจ้าของหมาเอง

ค่ะ เออมันมาฉี่ใส่ขวดเลยพี่เขาบอก
อ๋อเหรอ เออมันมาฉี่รถขวดเลย

เออ เจ้า ของหมาต้องไปฝึกนะต้องเอาหมาไปฝึกให้ฉี่ในกระบะโอ้โห
พวกนี้ก็ฝึกถ่ายในบ้านของคุณดิ
นะหมาของคุณถ้ารักก็ดูแลให้ได้

เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องบานปลายเราเห็นหลายกรณีแล้วนะ
ใช่ไหม อะไรกันแบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะไม่จบแค่หมาสิ